มาดูเรื่องนี้กันคุณผู้ชมค่ะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผู้โพสต์เนี่ย
เขาเอามาโพสต์ลงในติ๊กต๊อกเพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้กับพ่อแม่ที่มีลูกค่ะ
ว่าเวลาเราจะสตาร์ทรถแล้วลูกอยู่ในรถเนี่ย
คุณอาจจะต้องดูเกียร์ให้ดีก่อนว่า เกียร์อยู่ตรงไหนไม่งั้นก็จะเกิดอันตรายได้ค่ะ ครับ
คุณผู้ชมเห็นไหมคะรถเนี่ยพอสตาร์ทปุ๊บ
มันพุ่งไปชนราวตากผ้าไปชนกระถางต้นไม้เลยค่ะ
เนี่ยค่ะ คือคนที่ไปสตาร์ทรถก็ไม่ได้เข้ารถด้วยซ้ำไป
เพราะว่าความตั้งใจคือจะไปสตาร์ทเพื่อเปิดแอร์
เพราะเด็กอยู่ในรถกลัวว่าจะร้อน
กล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้เลยค่ะ
ลูกชายของเขาที่อยู่ในรถเนี่ยก็คืออายุสองขวบนั่งรออยู่นะคะ
ทีมข่าวของเราเนี่ยค่ะไปพูดคุยกับคุณสาธิต
ซึ่งเป็นเจ้าของคลิปก็เล่าให้ฟังค่ะ
ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
คนในคลิปนี่คือเพื่อนเขานะคะคือ ผู้ชายในคลิปเนี่ยมาหาที่บ้านแล้วกำลังจะกลับ
ตอนนั้นฝนก็เริ่มปล่อยๆเพื่อนก็เลยให้ภรรยาเนี่ยพาลูกสองขวบไปนั่งรอในรถ
แต่ด้วยความไร้เดียงสาของเด็กอะนะคะก็นั่งรอในรถก็ไปเล่นเกียร์
ก็ไม่มีใครรู้ว่าเด็กไปเล่นเกียร์ไปขยับเกียร์นู่นนี่นั่น
ก็กลัวว่าลูกจะร้อนไงก็จะไปสตาร์ทรถให้ปรากฏพอสตาร์ทรถจะเปิดแอร์ฮะ
เป็นอย่างที่เห็นนะคะคุณผู้ชมค่ะพุ่งไปชนราวตากผ้าชนกระถางต้นไม้ที่อยู่หน้าบ้าน
คือต้องบอกว่าโชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บแล้วรถก็ไม่ได้รับความเสียหายด้วยนะคะ
คุณสาธิตก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์ลงเพื่อเป็นอุทาหรณ์อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราอาจจะไม่ทันระวัง นะคะ อืม
เด็กเนี่ยก็เขาเจออะไรก็เล่นหมดอะนะคะ เพราะฉะนั้นจะสตาร์ทรถก็อาจจะต้องเช็คเกียร์หน่อยว่าเด็กไปทำอะไรหรือเปล่า
โชคดีค่ะยังโชคดีที่ไม่ได้รับความเสียหายหรือบัตรเจ็บค่ะ